อย่างเช่นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
โจรแสบเนี่ยบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ขโมยทรัพย์สิน
โอ้โหได้ไปหลายรายการเลยล่ะครับ
ให้ดูภาพพฤติกรรมของเขานะครับ
ชายคนนี้ครับลักษณะผอมสูงสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินนะฮะ
ใส่กางเกงยีนขายาวสีดำ
มีผ้าโพกหัวสีเขียวอ่อนลักษณะแบบนี้

ปีนกำแพงข้างบ้านเข้ามาภายในบริเวณบ้านนะฮะ
จากนั้นก็เดินเลาะที่บริเวณตัวบ้าน
คือลักษณะดูลาดเหลาไง

มันปอดคนหรือเปล่านะอะไรแบบนี้

คือจุดนี้ที่พยายามจะเข้าไปนะครับ
ช่วงแรกเนี่ยพยายามที่จะงัดเหล็กดัดหน้าต่าง
แต่ทำไม่สำเร็จทำไงดี
ก็เลยหันไปงัดเหล็กดัดตรงช่องระบายอากาศที่ห้องน้ำ

ก็มุดเข้าไปแล้วก็ทำการทุบกระจกห้องน้ำ
แล้วก็ชายคนนี้พอมุดเข้าไปได้นะก็เชื่อม

มันเชื่อมต่อกับห้องนอนพอดีก็เลยเข้าไปขโมยทรัพย์สินในห้องนอนนะครับ
หลังจากนั้นชายคนก่อเหตุก็มุดตัวกลับมาจากช่องระบายอากาศห้องน้ำที่เดิมนั่นแหละ
แล้วก็เดินวนไปที่บริเวณหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เดินหยิบรองเท้าแตะที่หน้าบ้านเพื่อมาใส่
แต่พอเดินไปได้สักพักก็เห็นว่ามีรองเท้าผ้าใบยี่ห้อหนึ่ง

เลยเปลี่ยนใจวางรองเท้าแตะแล้วหยิบรองเท้าผ้าใบใส่ไปแทน
โอ้โฮ เปลี่ยนคู่ด้วย เปลี่ยนรองเท้าด้วย
เนี่ยมาหน้าบ้านแล้วเจอรองเท้าก็เลยใส่รองเท้าคู่นั้น

เออหลบหนีไปเลยครับน้องใบตองคุณชิสา ค่ะ
ไปถามเจ้าของบ้านนะครับคุณสุรีพรมาสพมร
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
วันนั้นตัวเธอเองและสามีไปทำงานตามปกติแล้วแล้วก็ประมาณสักหกโมงเย็น
คุณสามีกลับมาที่บ้านพบว่าภายในห้องนอนถูกรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายกล่องขนมที่เก็บทรัพย์สินเอาไว้อะ
โดนรื้อออกมาโอ้โหนั่นเป็นกล่องสำคัญเลยนะเพราะข้างในมีของมีค่าเยอะเลย
มีทั้งทองมีทั้งของที่มีค่าที่เก็บเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าด้วยถูกขโมยไปมีอะไรบ้างอะหนัก
หนัก แรกเลย สร้อยคอทองคำหนักสามบาท จี้หลวงปู่ทวดเลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์
สร้อยข้อมือสองสลึงหนึ่งเส้นแหวนทองสองสลึงหนึ่งวงเหรียญพ่อรอห้าเลี่ยมทองสองสลึงอีกหนึ่งองค์
แล้วก็มีเหรียญเงินหลวงพ่อรวยอีกหนึ่งเส้น โอ้เหรียญหลวงพ่อรวยนี่สององค์ที่เป็นรุ่นเฮงเฮงรวยรวยของเขาก็หายไป เยอะเลยอะ
แล้วก็เหรียญหลวงพ่อรวยปีห้าแปดอีกหนึ่งองค์โอ้เรียกว่าหลายอย่าง หลายชุดโดนขโมยไปหมดเลยครับ
เขาบอกว่ารวมแล้วที่เป็นทองเนี่ยนะก็หนัก น้ำหนักเนี่ยประมาณสักห้าบาทได้ มูลค่าก็เป็นแสนครับ ที่โดนขโมยไป
เอ้า คุณสามีนะครับก็รีบโทรไปแจ้งกับทางตำรวจแล้วก็ตำรวจก็มาตรวจสอบภายในห้องนอนนะครับ
ก็พบถุงมือสีดำของคนที่มาก่อเหตุเนี่ยตกอยู่อยู่หนึ่งข้างและรองเท้าผ้าใบอีกหนึ่งข้างที่เห็นเป็นหลักฐานนะครับ
ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีกันต่อไป
คือเข้าใจแหละบ้านช่องเราก็พยายามล็อกอย่างเต็มที่แล้วนะ
แต่ขโมยขโจรเขาก็อาศัยจังหวะที่ไม่มีใครอยู่
เข้ามาขโมยของแบบนี้น่าเห็นใจจริงครับ
เห็นใจนะยังไงฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยละกันนะคะ
เร่งตามจับคนร้ายให้หน่อยเนาะ